เตือนสำหรับใครที่ชอบเดินป่ากันบ้างนะคะ
คือมีคุณหมอเขาเจอเคสนักท่องเที่ยวไปเที่ยวป่าไงคุณชนะ
แล้วพอกลับมาตรวจสุขภาพปรากฏว่า
เจอติดเชื้อราในปอด
เพราะอะไรไปดูสาเหตุกันหน่อยนะคะ
เตือนกันแบบนี้ช่วงนี้อาจจะไปเที่ยวป่ากันเยอะเนอะ
แต่คุณหมอมนูลีชเวงวงแพทย์ทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ย

เตือนภัยสายเดินป่าหลังพบผู้ป่วยโรค
ซึ่งเป็นโรคปอดชนิดหนึ่งจาก
นักท่องเที่ยวเจ็ดในสิบคนที่เข้าไปศึกษาธรรมชาติ
โพรงต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งโพรงต้นไม้นั้นมีค้างคาวอยู่
เป็นจุดขาวเต็มไปหมดเลย
ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะคะ
ว่าการเดินเข้าไปในโพรงต้นไม้ใหญ่ในป่า
เพื่อชมค้างคาวแค่ สองถึงสิบห้า นาที
แล้วหายใจตามปกติเนี่ย
มันไปหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราจากมูลค้างคาวเข้ามาในปอดไง
ก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคติดเชื้อราแบบนี้ขึ้นมานะคะ
อาการเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เข้าไปในโพรงไม้ สองถึงสาม สัปดาห์

ระยะเวลาต่อจากนั้นก็ สองถึงสาม สัปดาห์มันเกิดอาการอย่างนี้เลย
นักท่องเที่ยวเจ็ดคนเนี่ยเขาเริ่มไอป่วยอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ

พอเอ็กซาเรย์ปอดดูก็พบจุดกระจายทั่วปอดเลยค่ะ
ขนาดเนี่ยสามมิลลิเมตรไปจนถึงหนึ่งเซนเลยนะ
แล้วก็มีการตัดชิ้นเนื้อจากปอดไปพิสูจน์เนี่ยก็พบว่าเป็นเชื้อราฮิสโตพลาสมาจริงๆนะคะ

เข้าไปสิบคนมีอาการแบบนี้เจ็ดคน

ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้นไม้ที่นักท่องเที่ยวเข้าไปนั้นนะคะ
มันคือต้นชาม่วงนะคะอายุกว่าร้อยปีความสูงสี่สิบเมตรนะคะ
แล้วโพรงที่เห็นอยู่เนี่ยที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยมันเป็นโพรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ขนาดกว้างพอที่คนเข้าไปได้ค่ะ

ความสูงของโพรงประมาณสามเมตรนะ
มันก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจไงคุณชนะ
พอเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยนะจะเห็นว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวแวมพายแปลงเล็ก
ซึ่งค้างคาวตัวนี้มันอาศัยอยู่ในพื้นที่คลองวังหีบ
นานตากผ้าตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะนิยมไปเยี่ยมชม
นั่นหมายความว่าถ้าไปตรงนี้ ก็ต้องไปแวะตรงนี้แหละ
หลายคนก็อยากเข้าไปไงแต่ว่าเขามีป้ายเตือน
เตือนแล้วนะติดป้ายเตือนเลยว่าห้ามเข้าไปในโพรงต้นไม้ต้นนี้
เพราะอาจจะติดเชื้อราจากมูลค้างคาวได้
เพราะฉะนั้นคุณหมอมนุนก็เลยบอกนะคะย้ำตรงนี้ว่า
ใครที่เคยเข้าไปในโพรงต้นไม้นี้แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
ขอให้เช็คร่างกายตัวเองหน่อยมีอาการไออ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไหม
ยังไงก็มาพบคุณหมอหน่อยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
แล้วก็จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงด้วย
โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยต้องยิ่งรักษาและตรวจสอบให้ดี
เอามาฝากเตือนสำหรับนักท่องเที่ยวนะ
แต่ผมว่าก็มีอยู่หนึ่งคนเลยแหละที่แบบเสี่ยงมากเลยนะ
คุณจูด้ง ใครอะ ไม่ใช่ แบทแมน อยู่ในถ้ำค้างคาวดมมูลค้างคาว
แบทแมนอยู่แล้วเขาจะกลัวทำไม
แต่ฉันเป็นห่วงคุณจูด้งเนี่ยเขาบุกป่าฝ่าดงเกิดเขาไปมุดโพรงมุดถ้ำอย่างนี้ทำไง

แล้วคุณเวลาคุณมุดถ้ำมุดโพรงแล้วคุณสบายดีไหม?
ผมไม่ค่อยได้มุดถ้ำนั้นหรอกส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ในแหล่งน้ำ

พื้นที่ชุ่มแฉะมันเป็นที่ของผม
งั้นให้คุณอยู่อย่างสบายใจ
น้ำเหรอคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
ให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ